เจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ย

คือแคมเปญสุดยิ่งใหญ่ตอนนี้นะ

ใหญ่ ใหญ่สิ ไทยรัฐอะ
ใหญ่กับเจอใหญ่จัดแคมเปญนี้ครับคุณผู้ชมฮะ

มอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือน
แคมเปญที่จะช่วยคนไทยต่อยอด

สร้างงานสร้างอาชีพปีสองแล้ว

จะได้รับมอเตอร์ไซค์นะถ้าคุณเป็นผู้โชคดีนะ

ตกแต่งในสไตล์คาราบาล

คาราบาลเนี่ยเขาแจกจริงนะครับคุณผู้ชม

เท่านั้นยังไม่พอทองเอาไหมทองคำเอา

อีกสามรางวัลคุณผู้ชมทุกเดือนนะครับ

ที่ว่าจะแจกอะทำยังไงน้ำแข็ง
ง่ายๆเลยคุณผู้ชม ท่องไว้เลยเขียน อ้าว
แค่นี้เลยนะ แต่ทีนี้มาดูรายละเอียดของการ
ละฝาต้องเขียนยังไงเอาลองดูค่ะถ้าเกิดเป็นฝาคาราบาลแดงนะ
คุณผู้ชมเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
แล้วก็ต้องเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรลงบนกระดาษเขียนด้วยลายมือเท่านั้นนะ
คุณผู้ชมจะไปปริ้นต์มาพิมพ์มาไม่ได้นะคะต้องเขียนด้วยลายมือ
แล้วก็พับพับพับใส่ใต้ฝาคาราบาวแดงแล้วก็บีบให้แน่น
อันนี้ฝาคาราบาวแดงนะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นฝาคันโซคูณสอง
เขียนง่ายเลยคำเดียวเลยตับ แล้วก็ตามด้วยชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์
ย้ำเหมือนกันเขียนบนกระดาษด้วยลายมือพับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสอง
แล้วก็บีบให้แน่น หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายส่งค่ะอืม
ส่งก็คือส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทรา
หรือว่าจะไปส่งกล่องชิงโชคก็ได้ ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐาน
ร้านค้าที่ร่วมรายการส่งได้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ
ติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดีในใน

เดี๋ยวเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดี
คนแรกกันเนี่ยยี่สิบแปด เมษายน

อันนี้ที่ต้องพูดบ่อยต้องย้ำค่ะ
ว่าเราร่วมสนุกส่งได้ทั้งสองฝาเลย

อันนี้ต้องเขียนลงในฝาคาราบาลแดงนะ
เขียนลงแล้วก็ใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงไม่ได้
ไม่ได้ต้องเขียนด้วยลายมือแบบนี้ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บมีเขียนชื่อเบอร์โทรมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงนะ
ส่วนฝาคันโซคูณสองก็ต้องเขียนคำว่าตับค่ะ
ชื่อนามสกุลเบอร์โทรเขียนลงบนกระดาษเขียนด้วยลายมือ
นี่ลองให้ทำให้ดูแล้วนะคุณผู้ชมจะได้ไม่งงกัน
ฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับนะคะ
โอ้โห นี่แหละฮะคุณชิสามาลองให้ดูเลย เขียนเสร็จแล้ว
พับ อันนี้พับเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพับให้เล็กๆเลยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เอากระดาษนั้น ครับ
ไปใส่ใต้ฝา แล้วก็บีบฝาให้แน่นหลังจากนั้นก็เอาไปใส่
ลงกล่องชิงโชคได้เลย อ๋อเอาเอา เอา เออต้องทำแบบนี้นะครับ นี่ โอ้โหวิธีง่าย
แต่วิธี ง่ายนะ ทำให้เห็นกันแบบนี้เลย ใช่ ใช่ ค่ะ ใช่
ที่มีโรงงานผลิตของตัวเองอย่างครบวงจร
และมีหน่วยงานดูแลธุรกิจ
ก็เลยทำให้สามารถจะควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่ายและ
ยืนราคาขายได้ที่ สิบ บาทเท่าเดิม
เป็นการช่วยลดภาระค่าครองชีพของคนไทยนั่นเองครับ
เอาล่ะใครที่ยังไม่มีคาราบาวแดงหรือว่าคันโซคูณสองนะ
ฟังข่าวที่พวกเราเล่าให้ฟังแล้วคุณผู้ชมฮะไปเลย
ซื้อมาดื่มเลยเช้านี้ครับแล้วส่งฝากันเข้ามาเยอะๆนะครับ
มันจะมีใครก็ไม่รู้เนี่ยเอาลิงก์อะไรไม่รู้มาแปะ
อย่าไปกดอย่าไปอะไรนะแล้วก็ถ้าคุณเข้ามาเล่นแบบนี้
อย่าอย่ามาทำแบบนี้เลยนะ ลิงเดี๋ยวนี้เขาเขาเขากลัวกัน อืม